ต่อไปดีกว่า อย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะคุณผู้

เรื่องนี้บอกเลยอย่างที่พี่ก๊อฟอยากรู้เราเองก็อยากรู้
เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากรู้หลังจากที่เราปล่อยข่าวกันไปแล้วนะ
ในเรื่องราวของสาวโบแล้วก็หนุ่มมิก
คือจริงๆเนี่ยโบกับมิกเขาเลิกกันแต่คุณโปรยทิ้งไว้ว่า
ดิฉันจะบอกเลยว่ามันมีหนุ่มมาขายขนมจีบคุณโบ
ข่าวเมาส์ข่าวลือเนี่ยเยอะเลยว่านุ่มคนนั้นหนุ่มคนนี้ของช่อง
สามเนี่ยขยันขายขนมจีบหนึ่งในนั้นก็นี่เลยอเล็กธีรเดชค่ะ
เอางี้ก็เลยให้ตัวแม่เรานัดหน่อยนะฮะ
นัดวีดีโอคอลพูดคุยกับพระเอกขี้เหงาอเล็กธีรเดชกันเลย
กับหลากหลายเรื่องราวชีวิตของหนุ่มโสดช่วงล็อกดาวน์
รวมไปถึงอย่างที่บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในหนุ่มที่โดนเป็นข่าวลือว่า
ไปตามจีบโบเมลดานะคุณผู้ชม
เริ่มกันที่ไลฟ์สไตล์กันก่อนดีกว่าอเล็กบอกว่า
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลยพี่ตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาเหมือนเราแหละเนาะ
แล้วบอกเลยนะว่านี่ถ้าไม่ติดเป็นเรื่องของโควิดนะ
อเล็กเนี่ยห้างแตกไปแล้ว อันนี้เขาพูดเองนะ จริง ตัวกันวุ่นวายไปหมด
บอกเลยห้างแตกไปแล้วคุณผู้ชมส่วนร้านชาที่เปิดใหม่ที่ศรีลมเนี่ย
ก็ยังขายอยู่ไปอุดหนุนกันได้ยอดขายอาจจะลดลงบ้าง
แต่ก็ยังสู้อยู่ค่ะพอถามว่าช่วงนี้เหงาไหมอเล็ก
อเล็กบอกว่าเหงามากพี่ว่างทำอะไรอะ
ปิ้งออนไลน์อย่างเดียวเลยซื้อแบตเตอเลียนมาตัดผมให้ตัวเอง
แล้วก็ตัดลามไปที่คุณพ่อด้วยนะคะผลลัพธ์ออกมาว้าวสุดไปเลย
ปิดท้ายไอ้เรื่องเนี่ยที่เราอยากจะ รู้ นี่แหละ ที่รออยู่
ข่าวลือว่าพระเอกช่องสามตามจีบโบเมลดาเนี่ยยังไง
ก่อนหน้านี้ก็มีภาพไปบริจาคเครื่องทำออกซิเจนที่มูลนิธิกระจกเงา
เขาไปกันหลายคนมีคุณเกรทมีน้องโบมีพี่อเล็กนะฮะ
อเล็กบอกว่าไม่รู้ครับว่าเป็นใคร
เพราะว่าวันนั้นพี่เกรทเนี่ยพี่เกรทเนี่ยคุณเขาเป็นคนชวนไป
แล้วพอถามว่าในกวนคนดีที่ไหนชื่อกลุ่มเขานี่นะใครจีบโบเอ้ยใครเหงาที่สุด
เดี๋ยวไปฟังคำตอบของอเล็กกันหน่อยดีกว่าค่ะ
คือเอาจริงถ้าเกิดไม่มีโควิดนะเป็นอเล็กห้างแตกไปแล้ว
ห้างแตกไปแล้ว อืม ใช่

ตัดให้แบบเรารู้สึกคือเล็กแค่รำคาญเวลาผมผู้ชายเวลายาวมันแทงหูไง

ดูท่าทางงอแงนะคะ
ก็แบบมีแบบแฟนๆเขาก็ถามว่าเออแบบพี่ๆแก๊งคนดีที่ไหนมีคนจีบน้องโบบ้างไหมคะอะไรเงี้ย

พี่เกรทเป็นคนชวนครับผม อย่างที่บอกพี่เกรทเป็นคนชวนทุกคน
ใครเหงาสุดคะแก๊งคนดีที่ไหนเนี่ยค่ะ
วัดยากเลยเนี่ยน่าจะพี่เกรทนะ
เพราะว่าพ่อแม่นานทีกลับมาที่บ้านมามา
ก๊อฟในฐานะที่พี่ก๊อฟอยู่ในวงการนี้มานาน
ดูจากพฤติการในการตอบคำถามนักข่าว
เลี่ยงมีความเลี่ยงเช่นหนึ่งไม่สบตา

เอางี้เป็นผู้ต้องสงสัยหนึ่ง เออ
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าข่าวเมาส์ข่าวลือจะเป็นจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม